คนที่ทำงานประจำคนที่เป็นพนักงานบริษัท
ลดเงินเดือน ลดวันทำงาน
แต่ว่ารายจ่ายพวกเขาไม่ได้ลดลงเลย
จะให้เอารายได้ที่ลดลงแล้วจ่ายเท่าเดิมก็คงไม่ไหว
ผมว่าทางออกที่ดีสำหรับคนทั่วไปหรือคนไทยเนี่ยครับ
คือการเตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง หาทางเลือกใหม่
เพราะว่าโลกตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ เรามีเทคโนโลยี เรามีแพลตฟอร์ม
เรามีหลาย ๆ อย่างที่คอยสนับสนุนให้คนเนี่ยสามารถหารายได้ที่ดีกว่าเดิม
นะครับของเราเป็นการขายชั้นเดียวปกติเลย เหมือนคุณเข้ามาขายของตามปกติ
คุณเองเนี่ยแค่ทำการขายอย่างเดียว ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสินค้า
ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องการส่ง ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องส่งเอง
ไม่มีต้นทุนนะครับนี่คือวิธีการใหม่นี่คือปรากฏการณ์ใหม่
พลังเปิดทางการุจังเจอกับคนเดียว
จริงแล้วผมก็นอกจากก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารเนี่ยครับ
แล้วก็ รู้เกี่ยวกับว่าเราต้องทำงานในแผนกไหนมีในบริษัทนี้มีแผนกไหน

แล้วก็ออกมาเปิดเป็นธุรกิจของตัวเอง
นะครับหลังจากออกมาเป็นธุรกิจตัวเองแล้วเราก็

ครับก็เลยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนจำหน่ายสินค้าเนี่ยครับ

รวมถึงตัวเราเองเนี่ยเป็นพ่อค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
เราก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของการที่เราต้องประกอบกิจการ
เราต้องเจออะไรบ้าง มี cost มีต้นทุนอะไรยังไงบ้าง
ก่อนที่เราจะทำสินค้าอันหนึ่งเราก็ต้องมีการลงทุนละ
เราต้องลงทุนเราต้องสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวน volume มากๆ
เพื่อให้เราได้ราคาที่ถูกลง
เวลาไปจำหน่ายจะได้กำไรมากขึ้น
เวลาที่เราสั่งของเยอะๆ มันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
ถ้าเราขายไม่ได้เราก็ต้องรับสต็อกนั้น
ถ้าเราขายได้ในวันนั้นถ้ายังไม่มีคู่แข่งเราก็จะขายดี
แต่วันหนึ่งถ้ามีคู่แข่งมาแล้ว เราก็ต้องแข่งขันปั่นราคากัน
จนสุดท้ายเนี่ยถ้าฟันราคากันไปมาๆสุดท้ายก็ไม่ได้กำไรแล้วก็กลายเป็นขาดทุน
เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าในยุคเศรษฐกิจหรือว่าในยุคโควิดที่ผ่านมา
คนไทยเนี่ยบอบช้ำกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานเช่นเดียวกัน
มันเกิดความเสี่ยงมากมายนะครับหรือว่าความไม่แน่นอนในชีวิต
บางคนมีเงินก้อนสุดท้าย อยากจะลงทุนทำอะไรบางทีไม่กล้า
นะครับแล้วก็เราเข้าใจดีบางคนโดนลดเงินเดือนบางคนขายของอยู่ขายไม่ได้
เหมือนอย่างที่เคยขาย มันมันแย่ไปซะหมดทุกอย่างเลยนะครับ
แล้วก็เราก็หาวิธีที่เอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะช่วยคนเหล่านี้เขาได้
ก็เลยหาวิธีครับจากสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดเอามารวบรวมความรู้ทั้งหมดเนี่ย
ที่เราไปคัดสรรสินค้าแบรนด์ชั้นนำตอนนี้เรามีกว่า แปดร้อย แบรนด์เลย
หรืออยากจะขายของโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยครับ
เข้ามาเลือกสินค้าใน Getfin กว่า แปดร้อย แบรนด์ดังเนี่ย
ไปทำการขายในช่องทางที่ตัวเองถนัด

เจ้าของแบรนด์เนี่ยจะส่งสินค้าไปยังลูกค้าปลายทาง
คุณเองเนี่ยแค่ทำการขายอย่างเดียว
ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสินค้า

นี่คือวิธีการใหม่ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่
ที่ Getfin เนี่ยนำมา
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่
มีแพลตฟอร์มรวบรวมแบรนด์สินค้าให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เชื่อมระบบการขนส่ง เชื่อมระบบการชำระเงิน
ลูกค้าเองก็สามารถชำระเงินผ่านตัว

เท่ากับว่าถ้าสินค้าราคา หนึ่งพัน บาท คุณขายได้
คุณก็ได้ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวต่อหนึ่งสินค้า
ถ้าวันหนึ่งคุณขายได้สัก สอง ชิ้น สาม ชิ้น คุณก็คูณไป
สมมติวันละพันสองพันเดือนหนึ่งคุณก็ได้หกหมื่นละ
แล้วถ้าคุณขายแล้วคุณพัฒนาฝีมือฝึกฝนไปเรื่อยๆ
จาก สอง ชิ้น สาม ชิ้น กลายเป็นวันละ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น
รายได้ก็เป็นหลักแสนหลักล้านได้เช่นเดียวกันครับ
นะครับเราเลือกสินค้าที่หนึ่งเลยต้องมีพพสองศูนย์นะครับ
แล้วก็ ทำการตลาดมาแล้วสักระยะหนึ่ง
มีความน่าเชื่อถือเป็นเจ้าของแบรนด์เท่านั้น
เพื่อต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าแท้ที่ส่งตรงจากแบรนด์เท่านั้น
บางคนถนัดเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา ก็เข้าไปหมวดหมู่กีฬาทำการขายกีฬา บางคนถนัดเกี่ยวกับเรื่องความงาม ก็จะเข้าไปหมวดหมู่ความงาม ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริม บางคนชอบแฟชั่น ก็เข้าไปเลือกเสื้อผ้าไปทำการขาย เรามีครบทุกหมวดหมู่เลยครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต
ของเราเป็นการขายชั้นเดียวปกติเลย เหมือนคุณเข้ามาขายของตามปกติ
โปรดติดตามตอนต่อไป